คู่นี้เขากำลังปลูกต้นรักกันหวานเจี๊ยบเลยคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับนายคะใบคะ นายใบเฟิร์นแหมตั้งแต่เปิดตัวว่าคบหาดูใจกันนี่
บอกเลยนะคะว่างานแน่นทั้งคู่คุณผู้ชมและด้วยความที่ว่าทั้งคู่เป็นดาราตัวท็อปอะเนาะ
รักก็เพิ่งจะก่อตัวหลายคนชาวบ้านแปดอีกแล้วเป็นกังวลแทนเขาว่าเอ๊ะ
จะมีเวลาหวานกันไหมนะจะเจอโปรโมชั่นข้างรักแค่ช่วงเริ่มต้นหรือเปล่า
เฟิร์นบอกเลยว่าไม่เคยคิดถึงเรื่องพวกนี้เลยค่ะคือทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามธรรมชาติสุดสุด
ทั้งตัวเธอเองทั้งหนุ่มนายก็คือเข้าใจการทำงานเข้าใจวิถีคู่ของตัวเองว่าเป็นยังไง
คือตั้งแต่เป็นเพื่อนจนเลื่อนมาเป็นแฟนอะไรที่เหมือนเดิมก็คือเหมือนเดิม
แต่ที่เพิ่มเติมก็คือดีต่อใจค่ะ เฮ้ยสวยจังไปอะ อะ
เอาเป็นว่าไม่ต้องห่วงแทนเขานะเพราะเขาเข้าใจกันดีนะคะ
ทีนี้เราไปส่องความแซ่บของสาวคนนี้กันหน่อยใบเฟิร์นพิมชนกโอ้โห
ช่วงนี้บอกเลยว่าชีสวยมาก เอวเล็กมากใช่เนี่ยเมื่อสักครู่งานล่าสุดใช่ไหม
ชุดแดงอะ ผอมมากแต่เขาเป็นคนผอมแล้วเขาไม่โทรม
คุณผู้ชมดูนี่ก่อนทริปทะเลล่าสุดนี่เขาใส่ชุดบนพิษสีขาว
น้อยแต่มากแม่น้อยแต่มากเรียกว่ามาแบบสดใสซาบ
คือก็ไม่ได้ดูโป๊อะไรมากมายแต่หลายคนดูแล้วแบบอิจฉาความตัวเล็ก
ความเสียความเฟิร์มของหุ่นคือมองแล้วแหมมันสดใสชวนอยากจะเล่นน้ำด้วยจริงอะ
คุณผู้ชมดูสิเนาะต้องบอกว่าเห็นหุ่นใบเฟิร์นเขาไซส์มินิแบบนี้บอกเลยเนาะ
เป็นคุณภาพนะคะใบเฟิร์นบอกพี่หนูเนี่ยไม่ได้คุมอาหารเลยนะ

ที่พูดไม่ชัดอะไรอย่างนี้ก็ทำฟันก็จะทานได้น้อย

ถ้าอ้วนก็ค่อยโดนเตือนแล้วเออช่วงนี้ขึ้นแล้วนะ

ช่วงนี้เขาบอกว่าคนมีความรักเนี่ย

ตั้งแต่ดูใบเฟิร์นมาช่วงนี้ชีสวยจริง

เขาพูดถึงใบเฟิร์นก่อน

ก็เลยทำให้แบบ รูปหน้าอาจจะเข้าเข้าที่เข้าทางอะไรแบบนี้
ตอบลงอะไรอย่างนี้นะคะ
หอมเนอะหอมมากส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะจัดฟันด้วย
บางคนบอกว่าจัดฟันเวลาทานอะไรมันจะทานยาก
แต่ว่าที่เราไม่ได้เลยนะเรากินยิ่งจัดฟันเรายิ่งกิน
ยิ่งกินยิ่งกิน ใช่เราต้องเลือกอาหารนิ่มๆกินเข้าไปแบบไม่ต้องเคี้ยว นะคะ